ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คือทางตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบตอนแรกนึกว่าเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
แต่สุดท้ายตอนที่กู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจอะค่ะอยู่ดีเลือดพุ่งออกมาจากตัวเต็มเลย

คนแถวนั้นบอกว่าก่อนหน้าที่จะเจอว่านอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางเนี่ยนะคะ
เห็นผู้ชายคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกคันนึงอะ
ผ่านมาสวนกันมาแล้วก็ตะโกนด่ากันอยู่แค่นั้นอะมาเจออีกทีอ้าวนอนตายอยู่ข้างทางแล้วอะค่ะ
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะตำรวจอยู่ระหว่างคุยกับญาติของผู้ก่อเหตุ
ให้บอกว่ามามอบตัวเถอะทางญาติต้องเกลี้ยกล่อม
คนก่อเหตุเนี่ยอายุแค่สิบแปดเนี่ยค่ะ
ญาติกำลังเกลี้ยกล่อมอยู่ให้เข้ามามอบตัวเบื้องต้นเห็นบอกว่าจะมามอบตัวสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณข้างไร่ข้าวโพดริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ตำรวจภูทรวังโป่งได้รับแจ้งเหตุนะคะก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปกับแพทย์
ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัย พบศพนายอภิสิทธิ์หอยเพชรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นชาวบ้านบ้านไร่ฝ่ายสภาพศพมีแผลถูกของมีคมแทงที่หน้าอกและซี่โครงด้านซ้าย
และด้านหลังข้างขวารวมแล้วเก้าแผลค่ะแล้วก็ใกล้ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ฮอนด้าสีแดงขาวล้มอยู่นะคะ จากการสอบสวนเบื้องต้นก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุ
มีคนเจอเจอผู้เสียชีวิตคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่กันไปกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
แล้วก็มีเสียงโต้เถียงตะโกนด่ากันเสียงดังอะค่ะ พอคนไปเจออีกทีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างถนน
แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็นอนแน่นิ่งอยู่ข้างไร่ข้าวโพดตอนแรกชาวบ้านนึกว่าเป็นอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มแล้วก็นอนอยู่คือได้รับบาดเจ็บก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
แล้วชีพจรก็หยุดเต้นไป ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุ
มันเป็นเหตุฆาตกรรมค่ะตำรวจชุดสืบสวนก็ได้มีการเร่งหาเบาะแสคนก่อเหตุนะคะ
ล่าสุดรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วเป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุแค่สิบแปดเป็นชาวจังหวัดตรัง
ตำรวจก็เลยเรียกตัวแม่กับพี่สาวของคนก่อเหตุมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
พี่สาวของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางศรีไพรเดชพิชัย
อยู่ได้สองปีแล้วอะนะคะก่อนเกิดเหตุน้องชายวัยสิบแปด
พร้อมกับพ่อและสามีซึ่งก็เป็นพี่เขยเนี่ยค่ะครับ
มาขอเงินยี่สิบบาทบอกว่าจะไปดื่มเหล้า
ที่ร้านขายของชำปรากฏว่ามาเจอกับผู้เสียชีวิตอะ
เจอกับนายอภิษฎก็ชวนกันมาตั้งวงเล่า
ดื่มเหล้ากันที่บ้าน จากนั้นน้องชายวัยสิบแปดคนนี้
กับสามีที่เป็นพี่เขยของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์กันไป จะไปส่ง
นายอภิษฎเขาซ้อนสามกันไปค่ะ จากนั้นไม่นานตัวสามีกับน้องชาย ครับ
กลับมาที่บ้านแล้วสามีก็บอกว่าน้องชายวัยสิบแปดเนี่ย
งนายอภิษฎเสียชีวิตแล้วอ่าทั้งสองคนก็หลบหนีกันไปครับ
พร้อมกับภรรยาของน้องชายก็หนีกันไปหมดเลยอะค่ะ
ตำรวจก็เลยให้แม่กับพี่สาวโทรศัพท์ไป
มามอบตัวซะเถอะครับคนก่อเหตุบอกว่าตอนนี้
ไปใต้แล้วแต่ไม่ได้บอกว่าไปอยู่จังหวัดไหนนะ

มกราคมนี้รับปากกับครอบครัวว่ามามอบตัวแน่

กลับมาบอกเมียมันว่ามันแทงเขาแล้ว
หลังจากที่มาส่งผู้ชายคนนี้ ได้ จ้ะจ้ะ
ในวงเล่าได้ทะเลาะกันไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย
ตอนไปส่งก็คุยกันตามปกตินะ

เมามากเมาไม่รู้ตัว
ตอนนี้อยากอยากให้กลับมามอบตัว
แล้วก็ดำเนินคดีกันต่อนะ
เพราะว่าหลักฐานมันก็มัดตัวอยู่แล้วเนี่ย
ทั้งหลักฐานเสื้อผ้าแล้วก็หลักฐาน
ตามกล้องวงจรปิดอะไรเนี่ย
อยากให้กลับมามอบตัวดีกว่า
เนี่ยค่ะก็ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันไป
สามีของคุณศรีไพรคนนี้
แล้วก็น้องชายอายุสิบแปดเนี่ย

ก็เลยไม่รู้ยังไงอยู่ดีไปแทงเขา
เนี่ยค่ะชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ติดตามพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็สอบปากคำพยานรวบรวมเอกสาร
พร้อมหมายจับผู้ต้องหาสองรายค่ะ
วัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีคนนี้นะคะ
นายชัดชัยเอียดศรีอายุยี่สิบสี่ปี
คือหนีไปทั้งคู่นะคะตอนนี้ออกหมายจับแล้ว
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
คงพูดอะไรไม่เข้าหูกันใช่ไหมสองคนนี้

เขยกับน้องเมียใช่ไหมก็เล่าแท้
ใช่ไปดื่มเหล้าด้วยกัน ครับ